ตำรวจปปกับปปทไปจับอาจารย์ระดับคณะบดีเลยนะ
คือดำเนินคดีมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด น่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
แล้วก็มีความผิดฐานยักยอกทรัพย์หกข้อหาด้วยกัน
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะครับ
ท่านผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดและประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปราบปรามการทุจริตหรือว่าปปท.
ไปคุมตัวในทีเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์
แล้วก็คณะบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยชื่อดังอยู่ที่ชลบุรี
และนางสาวยาเป็นหัวหน้าสำนักงานคณะบดี
ในความผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และคดีเกี่ยวกับยักยอกทรัพย์ หก ข้อหาด้วยกัน
ผู้การปปปบอกว่า ได้รับเรื่องร้องเรียน
ยักยอกเงินมหาวิทยาลัยกว่า สี่สิบ ล้านบาทครับ
เป็นเบิกเป็นค่าวิทยากร ค่าอบรมสัมมนา แต่ละครั้งเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสี่ แสนบาท
แต่ไม่มีการอบรมจริงนะ รวบรวมหลักฐานไปดำเนินคดี
เบื้องต้นผู้ถูกควบคุมตัวยังให้การปฏิเสธนะครับ
ขอใช้ตำแหน่งนะครับในการปล่อยตัวชั่วคราวครับ